ลูกข่างเป็นของเล่นที่สามารถทำจากวัสดุได้หลากหลายในแต่ละท้องถิ่น แต่ที่นิยมทำกันนั้นจะทำจากไม้ โดยการทำลูกข่างสิ่งสำคัญอยู่ที่การทำเสร็จแล้วจะต้องให้ลูกข่างหมุนได้อย่างสมดุลสวยงาม
ขึ้นอยู่ที่จังหวะการเหวี่ยงเล่น
และการจะทำให้ลูกข่างหมุนได้ดีก็ยังขึ้นอยู่กับการทำ
ที่เริ่มตั้งแต่การใช้มีดถากไม้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
แล้วจะต้องกลึงหรือกล่าวไม้ให้เกลี้ยงเสมอกัน
เพื่อเวลาเหวี่ยงออกไปลูกข่างจะได้ทรงตัวหมุนอยู่ได้นาน